ผู้หญิงคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ขับอยู่ริมทางนะ
ริมทางเนี่ยแล้วเธอสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมีรถบรรทุกมาข้างหลัง
เธอก็เลยจะเบี่ยงหลบให้เบี่ยงไปข้างทาง
ดันไปตกร่องข้างทางครับ
แล้วเป็นจังหวะที่รถบรรทุกมาพอดีคุณผู้ชม ลองดูฮะครับ

ใช่ฮะรถก็เลยเสียหลักมา ครับ
โอ้โหแล้วพอรถบรรทุกขับมาถึงพอดีก็ทับร่างเธอไปครับ
เหตุเกิดบนถนนท่าหลวงตำบลวัดใหม่แถวสามแยกไฟแดง
หน้าสภ.เมืองจันทบุรีครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์ทะเบียนสองสองศูนย์จันทบุรี
ล้มอยู่ข้างร่างของผู้ตายเลย
ผู้ตายชื่อว่าคุณนายนาจันสุวรรณครับ
อายุสี่สิบแปดปี เธอเป็นช่างทำทองแล้วก็สภาพศพคือโดนรถทับ
หัวเนี่ยกระโหลกยุบเลยนะครับ
ส่วนรถบรรทุกคันที่เหยียบร่างของคุณนายนาไปก็จอดห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรครับ
คนขับรถเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบปี
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยก็เล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขี่รถอยู่ด้านหน้าผ่านสัญญาณไฟเขียวออกมาแล้วก็ไปเสียหลัก
ตกไปในร่องระบายน้ำข้างถนนครับ
แล้วก็ล้มลงไปจนโดนรถบรรทุกมาทับไปต่อหน้าต่อตาคนเห็นเหตุการณ์เลย
ตัวเขาเองก็บอกโอ้โหเขาเห็นแบบนี้ก็สงสารผู้เสียชีวิตจริง

แล้วก็ คนเห็นเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอีกครั้งนะครับครับ

แล้วเธอก็ดันไปตกร่องตรงนี้พอดีเสียหลักเลย